ปิดท้ายกันที่เรื่องราวที่ประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ
และพบจดหมายจากเจ้าของโรงแรมในต่างประเทศ
เขียนเอาไว้เพื่อถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โพสต์ถึงความประทับใจต่อโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองวักคาไนฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
ระบุว่ามาเที่ยวรอบนี้ว่าจะไม่โพสต์อะไรแล้ว
แต่เข้าห้องพักคืนแรกก็เจอกระดาษใบนี้วางบนโต๊ะ
มีใจความสรุปว่า ในฐานะประชาชนซึ่งเกิดและอาศัยบนแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเช่นกัน
ขอมีส่วนร่วมในการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งหลังจากนั้นผู้โพสต์ข้อความก็ได้ลงไปขอบคุณเจ้าของโรงแรม
จึงได้รับความบอกเล่ามาว่า มาเมืองไทยเป็นสิบครั้ง เคยบริจาคเงินส่งให้เด็กด้อยโอกาส
เพราะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และมีพระราชจริยวัตรอันงดงาม
และหลังจากเจ้าของโรงแรมกล่าวเสร็จก็ยกมือปาดน้ำตาค่ะ
เป็นการแสดงความห่วงใยต่อความรู้สึกของคนไทยในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ